มาดูกันต่อกับพี่เสกโลโซนะคะถือว่าเป็นแมวเก้าชีวิตจริงคุณผู้ชม
ฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตายไม่เท่าไหร่ล่าสุดนะคะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ทองหล่อคุณผู้ชม
ระหว่างพี่เสกร้องเนี่ยค่ะมีแฟนเพลงบอกว่าร้องเพลงให้หน่อยให้แสนนึงเลย อะไปดูคลิปเลย โอ้
ค่ะ แสนหนึ่งตม ตมจาน ตมจานตมจานตมจานแลกกับตมจาน แสนหนึ่งตมจาน ตมจาน แสนหนึ่ง ตมจาน ขอเพลงมาเพลงหนึ่งให้ที่มาแสนหนึ่งก็จะเล่นให้นะครับ นี่นะคะ
ขอเพลงสมซานแสนนึง
แล้วก็เดี๋ยวพี่เสกจะเตรียมตัวไปทัวร์ที่ยุโรปกันต่อนะคะ
ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้นของเรื่องของการทำงานนะคะ